ควรเปิดเสียงและความสว่างของหน้าจออุปกรณ์ของคุณให้อยู่ในระดับที่ได้ยินเสียงและเห็นจอได้อย่างชัดเจน
ควรเปิดสัญญาณ Wi-Fi เพื่อความคมชัดและไม่สิ้นเปลืองสัญญาณอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตของคุณ